ตำรวจไปบุกจับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่พระอินราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
งานนี้มีของกลางมากถึงห้าล้านสี่แสนเมตรเลยนะคะคุณผู้ชม
พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

มาร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญ
ในพื้นที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งและทหาร
ทำการสืบสวนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนค่ะ
คือนายเลิศมงคลบุญดีอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนางสมหวังจิตจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวนยี่สิบสี่กระสอบ
หรือกว่า ห้าล้านสี่แสนเมตร รวมถึงไอซ์อีกจำนวนหนึ่งนะคะ
และยังมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
จากการสอบถามนายบุญเลิศให้การยอมรับนะคะ
ว่ายังมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ที่ห้องเช่า
ไม่มีเลขที่ซอยเปรมฤทัยแปดตำบลเชียงรากน้อย
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงได้นำกำลังตำรวจไปตรวจค้นพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ก็พบยาเสพติดจำนวนมากเลยนะคะ
จึงมีการยึดเอาไว้แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวน
กองบังคับการตำรวจปราบรามยาเสพติดสี่
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นอกจากนี้ก็จะเตรียมพร้อมที่จะขยายผลที่มาที่ไปของยาเสพติดทั้งหมด
เพื่อเป็นการกวาดล้างและปราบรามขบวนการยาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่ค่ะ